ทีนี้มาดูคลิปเหตุสลดแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้น
ที่สถานีรถไฟคลองจันดีอำเภอชวางจังหวัดนคร

สองแม่ลูกคุณแม่อายุยี่สิบเอ็ดปีน้องอายุสองขวบค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม รถไฟเนี่ยกำลังเข้าชาญชาลาปรากฏ

คุณแม่อุ้มลูกลงมาแล้วพลาดตกค่ะ
ตกลงไปใต้รางแล้วแม่โดนรถไฟลากไปสักประมาณหกเมตรนะคะ
เสียชีวิตค่ะที่ส่วนน้องอายุสองขวบรอดปฏิหารค่ะ

คือมองมุมหนึ่งก็เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่ใช้รถโดยสารสาธารณะ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถเมย์หรือรถอะไรก็ดี
รอให้รถจอดสนิทซะก่อนค่อยลงแล้วก็ค่อยขึ้น
ไม่ต้องรีบนะคะไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
นี่เป็นคลิปวินาทีที่นางสาวเบนเจวันดวงสุวรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
พร้อมกับลูกสาววัยสองขวบนะคะพลัดตกลงมาจากรถไฟ
ขบวนกรุงเทพกันตังขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดค่ะ
ก่อนที่จะถึงสถานีรถไฟคลองจันดีอำเภอชวาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นนะคะ
ก็เลยทำให้นางสาวเบนเจวันเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ส่วนลูกสาวได้รับบาดเจ็บกู้ภัยต้องรีบนำตัวน้อง
ส่งโรงพยาบาลเพราะท่านคล้ายวาจาศิษย์
ทีนี้นักข่าวไปสอบถามนายสมพรบัวช่วย
ซึ่งเป็นนายสถานีรถไฟคลองจันดี
ทราบว่าผู้ตายโดยสารมากับรถไฟขบวนดังกล่าว
เพื่อมาลงที่สถานีรถไฟคลองจันดี

แต่เธอเนี่ยนะคุณผู้ชม ลงจากขบวนรถ
ก่อนที่รถไฟมันจะจอดสนิท
ทำให้เสียหลักตกลงไปใต้ท้องรถ
ถูกรถไฟทับร่างแล้วก็ลากไปไกลกว่าหกสิบเมตร
เสียชีวิตค่ะที่ส่วนลูกสาวบาดเจ็บรอดตายปฏิหารนะคะ

ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของผู้ตายเล่าบอกว่า
ได้มีการนัดผู้ตายกับลูกน้อย
มาเจอที่สถานีรถไฟคลองจันดี

หลังตำรวจแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ชวางชนะสูตรพลิกศพเสร็จแล้ว
ญาติก็จะนำร่างของเธอไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสงขลา
ที่บ้านเกิดของเธอต่อไปนะคะ

ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูหน้าหวัดเสียวแต่ก็ต้องนำเสนอนะคะ
ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถโดยสารสาธารณะด้วย

จอดให้สนิทก่อนนะคะแล้วค่อยลงนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ